เขาก็ออกมาหาอาหารในพื้นที่ชุมชนต่าง
เพราะว่าพื้นที่ชุมชนก็จะมีสวนกล้วย

ช้างป่าจากเขาใหญ่ตัวนี้ชื่อเจ้างาบินค่ะ
ที่นำเสนอเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ก็คือคนในหมู่บ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ขณะที่เจ้างาบินเดินออกมากินอาหาร
ในหมู่บ้านที่อำเภอวังน้ำเขียว
พื้นที่นี้นะคะก็จะเจอเจ้างาบิน
เขาเป็นช้างป่าเพศผู้อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี

มาหาอาหารกินตามไร่สวนของชาวบ้าน
ที่มีพื้นที่ติดกับแนวเขตป่า
คนที่ถ่ายไว้ได้ก็คือนายมานิดโยธินตะคุ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านสรรกำแพงตำบลวังหมีนี่แหละนะคะ
ชาวบ้านที่เขาตั้งชื่อว่าเจ้างาบิน

งาเขาค่อนข้างยาว
แล้วก็มันจะแงนขึ้นไปแบบนี้
เด่นสวยงามโค้งสวยเห็นมาแต่ไกล
เวลาเขาเดินมาเขาบอกเอาง่าบินบินมาเลยนะเนี่ย

งาบินเขาเดินออกมากินอาหารตามสวนกล้วยของเจ้าบ้าน
ส่วนกล้วยชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ซึ่งเจ้างาบินจากการสังเกตของชาวบ้านเขาบอกว่า

ชาวบ้านก็เลยไม่ได้ทำร้ายไม่ได้มีการทำเชือกอะไรขึงไว้
หรือว่าไปทำร้ายเขาด้วยการยิงเอาด้วยอาวุธต่าง
ชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูแรง
ชาวบ้านก็มักจะพบเห็นช้างป่าออกมากินในเขตท้ายหมู่บ้านอยู่บ่อย
ครั้งบางครั้งมาตัวเดียว
หลงโขลงออกมาบางครั้งมาทั้งโขลงเลย
ชาวบ้านก็พยายามดูแลก็คือการจัดเวรยามออกลาดตระเวน
เพื่อที่จะผลักดันช้างกลับเข้าสู่ป่าแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะ
หุ่นดีเนอะหุ่นดีมากเลย
แล้วชาวบ้านบอกว่าพฤติกรรมของเจ้างาบินที่เขาไม่ดุร้ายเนี่ย
พอเขาโผล่ออกมาแบบนี้เขาเลยบอกว่าโอ้โหเหมือนเป็นการอวดโฉมให้เห็นเต็ม
เพราะเขาออกมาในช่วงของวันช้างไทยพอดีด้วย สิบสาม มีนาคม
ครับ เขาอารมณ์ดีนะชูงวงเมื่อสักครู่นี้ นะครับ